วันนี้นะคะก็เราจะมาดูกันนะคะ
ห้าทรงทำผมง่ายๆว่าแบบ
เลย่าวันนี้ค่ะ
คือถ้าอยากให้มันนูนๆหรือไม่อยากให้มันนูน
ก็และอยู่ที่การม้วนของเราเลยอะค่ะ
ช่อใหญ่อาจจะแบ่งมากเป็นอย่างนี้ไปเลยก็ได้
คือถ้าเราอยากมัดผมเป็นดังโงขึ้นไปครึ่ง
หัวแล้วเราอยากให้มันน่ารักมีกิมมิค
รวบรวบเหมือนเรารวบปกติเลยค่ะ แล้วก็เอามัดเท่าที่ได้ค่ะ แล้วก็อย่างเงี้ย
เราจะใช้กิ๊บแปะนะคะ จะเหน็บเยอะเหน็บน้อยเหน็บกี่ตัวอันนี้ก็ได้หมดเลยนะคะ
จงที่๓ค่ะเป็นซองนี้เลยเพราะว่าอยากทำที่บีปกก่อนเน็ตเหมือนกันค่ะ

แต่หน้าต้องเหมือนค่ะ

อีกทรงนะคะ ทรงที่สี่ก็จะเป็นแบบว่า
ถักผมเปียเป๋ๆไปอย่างเงี้ย

แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะจับช่อข้างหน้า

บวกกับทำผมหวานไปด้วยก็ได้เลย
ใช้หนังยางกับกิ๊บติดผมเท่านั้น
ว่าถ้าเราอยากได้มุม
แล้วก็ม้วนให้มันงุ้ม
นี่

มัดจุกก็แล้วนะคะ นี่ค่ะ

อันนี้สำหรับแบบสาววายที่อยากได้ว่ามันเป็นปม

ก็นี่ค่ะ วางลงไปที่ผมของเรา

ขอบคุณค่ะ
คือถ้าเมื่อกี้ไม่ผูกเป็นปมเหมือนที่จันบอกเมื่อกี้ก็
ก็ไม่ต้องผูกก็รื้อออกมาให้มันเป็นแท่งๆยาวๆ

หรือจะผูกตรงโบหูกระต่ายก็ได้

ง่ายมากแค่แบบผูกผม
โหก็ดีกว่าเราอาจจะดีกว่าเรารัดแบบนี้มาทำงานทุกวันใช่ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทรงผมที่จะนำมาฝาก ห้า ทรงวันนี้
สำหรับสาวผมสั้นที่มีเวลาไม่มากแล้วก็สามารถทำเองได้ที่บ้านด้วยตัวเองนะคะ

สวัสดีครับ